ตอนเราเป็นเด็กเราก็ได้แบบชอบนั่งรถกระบะไปดูหมอลำ

ทำให้ผมแบบรู้สึกว่ามันสนุกเหมือนแบบหมอลำอะไรอย่างนี้
โชว์ครั้งแรกในประเทศไทยที่กรุงเทพ
งานมหรสพวันที่สามธันวา
เชิญทุกคนมาม่วนนำกันเด้อครับ

เพลงแรกๆผมเขียนแบบสิบห้า สิบหกมั้งผมว่า

แต่ว่าเพื่อนผมมันติดหูเพื่อนอะไรเพื่อนชอบ
ผมก็เลยเอา ชื่อไทยบอยโซเป็นชื่อศิลปิน

แม่ผมทำงานสถานทูตสวิตที่กรุงเทพ
ตอนทูตเขาย้ายประเทศไปสวีเดน

แม่ก็ไปดูประเทศนั้นแล้วก็แบบรู้สึกว่ามันดีอะไรเงี้ย

ตอนที่เรียนเพื่อนก็บอกว่าวันนี้เราจะไปบ้าน

ทำแบบสนุกในแก๊งเราแบบประมาณ สองสาม ปี

ก็ตั้งแต่นั้นก็เริ่มทำมาเรื่อยๆ
สมมุติว่าปีนี้ตอนนี้ผมรู้สึกยังไง
แล้วแบบทำเพลงวันนี้กลับมาฟังเพลงนี้
ก็แบบนึกถึงความรู้สึกของวันนั้น
บางสิ่งบางอย่างไม่สามารถพูดออกมาได้
ก็จะมาระบายที่เพลงมากกว่า
ตอนนั้นผมดิวกับการที่จะต้องแบบ

อัลบั้มแรกผมก็น่าจะแบบระบายความโกรธ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมรู้สึกเข้าไปในเพลง
มันก็จะเป็นแบบเพลงที่แบบหนักๆเจ็บ
เจ็บ เป็นสามเพลงที่ผมแนะนำให้แฟนคลับไทย Ooh, them bands, yeah, I come

ฟังในสตูดิโอแบบระเบิดแบบเต้นแบบ

เป็นเพลงที่อัดยากมาก
เป็นเพลงที่ผมแรปมากที่สุดที่เคยทำมา
ก็เป็นอะไรที่แบบผมทำเองหมดทุกอย่าง

แม่บอกว่าอยู่แค่แบบปีเดียวเอง

มันมีเยอะมากที่แบบไม่ธรรมดา

เพลงไทยผมสนใจเพลงยกล้อ
เป็นอะไรที่แบบกระตุ้นหัวใจ

ยกล้ออาจจะเป็นแบบสะพานที่ผมตามหา
ที่จะแบบจูนคนทุกที่มาสนุกด้วยกัน

มันได้เรียนรู้ใฝ่ฝันอะไรมากขึ้น

เขาจะแบบว่าโอ้สุดยอดชมมาก่อนเลย

เฟี้ยวอะกูทำได้ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย